ครับร้อยเอ็ดโดยเฉพาะที่อำเภอจังหารก็ได้รับผลกระทบจากลำน้ำชีเหมือนกัน
แล้วเขาบอกว่าจะไม่ให้หนักได้ยังไง นี่คือมวลน้ำที่มากสุดในรอบสามสิบปีนะ โอ้โห
ทั้งในอำเภอจังหารอำเภอเชียงขวัญและอำเภอทุ่งเขาหลวง
แล้วมวลน้ำก้อนใหญ่เนี่ยมันท่วมตำบลผักแว่นตำบลม่วงลาด
ตำบลดงสิงแสนชาติแล้วก็ดินดำรวมแล้ว
ห้าตำบลของจังหารครับ ไปกระทบ ยี่สิบสาม หมู่บ้าน ครับ
โอ้โหชาวบ้านนี่ต้องอพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงกันก่อน
แล้วจะพาไปดูที่บ้านแซงแหลมคุณผู้ชม
บ้านแซงแหลมของตำบลแสนชาติเนี่ย เป็นหมู่บ้านเดียวในอำเภอจังหาร
ที่อยู่นอกแนวถนนพนังกั้นแม่น้ำชี เป็นจุดเสี่ยงอีกจุดหนึ่งเลยนะ
เพราะว่าเป็นชุมชนลุ่มต่ำครับติดแม่น้ำชี
สิ่งที่กั้นระหว่างพวกเขากับมวลน้ำชีคืออะไร
คุณผู้ชมฮะคันดินกว้างหกเมตรยาวสองกิโลเมตร
แล้วระดับน้ำมันสูงขึ้นสูงขึ้นต่อเนื่องเลย
แนวพนังดินมันเริ่มอิ่มน้ำแล้วพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
มันก็สไลด์ตัวลงมาสไลด์ตัวลงบางส่วนแล้ว
ต้องคอยระวังไม่ให้มันพังคลือลงมาทั้งแถบอะ
ผู้นำชุมชนและชาวบ้านครับต้องร่วมใจกันไปประจำตามจุดเสี่ยงต่างๆ
ทำอะไรล่ะกรอกกระสอบทรายนี่พอกรอกเสร็จ
ก็เอามาเทลงมาแบบนี้ไปเสริมแนวคันดินสูงสามชั้น

ป้องกันไม่ให้มวลน้ำชีที่มันล้นตลิ่งทะลักเข้าทั่วหมู่บ้าน
ซึ่งถ้ามันท่วมเนี่ยนะมันจะไปกระทบบ้านถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหลังครับ
แล้วพวกไร่นาเนี่ยถูกน้ำท่วมเสียหายไปแล้วกว่าพันไร่เลยนะ
ปีนี้มีรายงานว่ามวลน้ำมากที่สุดในรอบ สามสิบ ปีครับคุณผู้ชม
ทุกฝ่ายก็เลยต้องร่วมแรงร่วมใจกันแบบ นี้ครับมาเสริม แนวคันดินแบบนี้เลยโอ้โฮภาพ

โอ้โห ไม่รู้มันจะลงเมื่อไหร่นั้นที่ไกลไปสุดตานะครับ